ตลอดตลาด
มาจ้ามาจ้าตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ไปดูราคาสินค้าหน่อยว่าปรับขึ้นหรือเปล่า
เพราะวันนี้ราคาน้ำมันแอบปรับขึ้นแล้วนะจ๊ะ

หมูเนื้อแดงวันนี้นะคะยังคงที่อยู่นะคุณผู้ชม

สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรั
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟอง

กาดขาวอยู่ที่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงนะคะ
บาทต่อกิโลกรัมจ้า

แต่ว่าราคาของพริกจินดาก็ปรับลงมาเล็กน้อย

สำหรับผักชีไทยกับพริกจินดาแดงช่วงนี้นะ

ปรับขึ้นเหมือนกัน แต่ละร้านเขาก็ต้องมีการปรับราคาขึ้นนะในยุคนี้สมัยนี้

ราคาขายของขายของขายข้าวจะไม่แพงได้ยังไงอะ